กองทัพก็เขามีการพัฒนาและปฏิรูปของเขาอยู่แล้วนะครับ ผมอยากจะให้เอาประเด็นไปทำงานในประเด็นเชิงนโยบายที่สำคัญนะครับ
เอาเวลาไปแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองที่จำเป็นเร่งด่วนนะครับ กองทัพเองผมคิดว่ากองทัพก็รับฟัง นะครับ
ในความคิดเห็นต่างๆแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ยังมีเวลาครับในการพูดคุยสิ่งเหล่านี้
อย่าหยิบเอาประเด็นกองทัพเป็นประเด็นการเมืองนะครับ
กองทัพนั้นจริงไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
แล้วก็จะไปดึงกองทัพมาเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับ
กองทัพมีหน้าที่ดูแลความมั่นคงนะครับดูแลความสงบของประเทศ
นั่นคือหน้าที่ของกองทัพนะครับ
พลเอกประยุทธ์ก็คือพลเอกประยุทธ์นะครับ
ไม่ว่าจะมีโอกาสลงมาดีเบตหรือไม่ดีเบตนะครับ
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยรู้จักท่านดีนะครับ
และท่านก็ทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มความสามารถในฐานะนายกรัฐมนตรี
ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านพักก็ทำหน้าที่ของพักนะครับ
พรรคมีจุดยืนชัดเจนก็คือว่าเราทำหน้าที่ของพรรคเต็มที่
ท่านนายกท่านก็ทำหน้าที่บนตำแหน่งที่ท่านต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่นะครับ
เพียงแต่ท่านเป็นบุคคลที่พรรคเห็นว่าเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยการมีรัฐบาลที่ ไม่ตอบสนองความต้องการของประชาชนแล้ว

ขณะที่รัฐบาลที่ใช้อำนาจไปในทางไม่ชอบก็ก่อให้เกิดความวุ่นวาย
นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางที่เราพูดถึงประชาธิปไตยสุจริต กับนโยบายแก้จนสร้างคนสร้างชาติเนี่ยคือเราคิดว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
อย่างกรณีของพลเอกประยุทธ์ที่มีการลงพื้นที่ แต่ว่าก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ไปหาเสียงนะครับ ก็

คือผมก็ไม่ได้ติดตามละเอียดนะ
แต่ว่าเวลาเห็นในข่าวก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าสิ่งที่ท่านลงไปมันเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินยังไง
เพราะฉะนั้นก็อยากให้เราสร้างบรรทัดฐานที่ดีครับ
ถ้าคิดในมิติเสียงทางการเมือง ยิ่งจุดวาทกรรมเผาบ้านเผาเมืองมากเท่าไหร่
ฝ่ายผมยิ่งได้ประโยชน์ทางการเลือกตั้งมากเท่านั้น
เพราะก็เคยชนะในเรื่องนี้กันมาก่อนอยู่แล้ว
แต่ผมเองก็เห็นว่าการเดินไปสู่การเลือกตั้งมันยิ่งห่างไกล
เรื่องนี้ถ้าสู้โดยไม่มีการยึดอำนาจรออยู่ข้างหน้า
หรือการล้มกระดานอยู่ข้างหน้า
ต้องการเพียงแค่เสียงอย่างเดียว

พอพอเริ่มต้นแล้วเนี่ยนะคะ

วิ่งกันจนถึงเส้นชัยแน่นอน

ข่าวรายวันที่มันเป็นข่าวลือว่าจะไม่เลือกตั้ง
บ้างจะเกิดแบบนั้นจะเกิดแบบนี้บ้างเนี่ย

แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสองสามวันมานี้

เพราะว่าการตอบโต้กันนะคะ

พูดถึงเรื่องของการตัดงบทหาร

ก็ออกมาตอบโต้กรณีที่นักข่าวเอาไปถาม
แล้วก็โต้กันไปโต้กันมาทางการเมือง
ทีนี้บรรยากาศมันเลยทำให้ถูกเร่งเร้าขึ้นมา
สิ่งหนึ่งที่หลายคนเริ่มจะมองก็คือว่า

เราพอมองออกไหมว่าใครจะอยู่กับใครบ้าง
เพราะว่าเวลานักข่าวเอาไปถามเนี่ยนะคะ
จะพอได้ความเห็นที่จับสัญญาณได้บางส่วน

และใครที่ยังไม่แน่ว่าจะอยู่
วันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันนะคะว่าบรรยากาศนั้น
ตอนนี้พอจะมองออกบ้างไหมคนที่อยู่ในสนามเอง
จริงแล้วอยู่ในทีมโฆษกทั้งสองท่านเลยนะคะ
แต่ว่าวัยอาจจะต่างกันนิดหน่อย
รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ในรอบนี้คุณผู้ชมคือมาทั้งสองรุ่นนะคะ

แต่ว่าวันนี้ค่ะทางประชาธิปัตย์เราเชิญรองโฆษกภักดิ์มานะคะ

ในขณะที่เพื่อชาติแทบจะไม่ได้คุยกับพักนี้เลยนะคะ
เพื่อชาติเราเชิญโคศกพักมา
แต่เป็นโคศกภักดิ์ที่เป็นผู้หญิงด้วยแล้วอายุยังน้อยด้วยนะคะ
คุณเกดปริยาแก้วแสนเมืองสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

นี่พยายามหารุ่นแบบ ห่างน้อยที่สุดแล้ว

เพื่อชาตินี่เงียบนะคะ

คือคนจะไม่ได้จำเพื่อชาติเลยตอนนี้เนี่ย

แน่นอนเพื่อไทยก็ต้องจำได้เพราะเขาพักใหญ่ใช่ไหมคะ
ไทยรักษาชาติเนี่ยมาแซงเอาช่วงไม่นานนี้
แต่ว่าก็เป็นการแซงภาพจำที่ไทยรักษาชาติก็เหนื่อยมาก

เพื่อชาติหายไปไหนคะ?
หายไปไหนจากหน้าข่าวการเมืองเลยคะ
จริงแล้วนะคะถามว่าพรรคเพื่อชาติตอนนี้
ถามว่าเป็นที่รู้จักมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ในนามของเดียแล้วนะคะ
อยากจะบอกว่าพักเพื่อชาติจริงทุกท่านทราบดีว่า
พรรคเราเป็นพรรคเล็ก ๆ เป็นพรรคที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ถูกต้องไหมคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะการที่เราเดินมาจนถึงวันนี้ได้
ถือว่าเป็นการที่เราประสบความสำเร็จอย่างมาก
เพราะว่าวันนี้ทุกทีที่ทุกครั้งที่เวลาลงพื้นที่อย่างนี้ค่ะ
เราค่อนข้างได้รับกระแสตอบรับดีมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ
อย่างทุกวันนี้ท่านหัวหน้าพักรวมถึงท่านกองเชียร์ทั้งสองท่าน
ไม่ว่าจะเป็นท่านยงยุติยภัยรัตน์นะคะท่านจตุพรพรหมพันธ์รวมถึงท่านหัวหน้าพรรค
ท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์ได้มีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
กระแสตอบรับก็ดีมากพอสมควร
อันนี้ถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะคือเพื่อชาติเนี่ยเวลาลงไปอะพ่วงชื่อ ทักษิณยิ่งลักษณ์ไปด้วยหรือเปล่าอะ
พ่วงชื่อทักษิณยิ่งลักษณ์หมายความว่ายังไงคะ?
แบบเนี่ยเราคั่วนี้นะเราเนี่ยพักของท่านนะเราเนี่ยดำเนินนโยบายตามท่านนะ คือ ค่ะ
เนี่ยคือมันมีการสื่อสารแบบนี้ในพื้นที่ป่ะคะพักเพื่อชาตินะคะ
จริงๆแล้วนะคะเราต้องเอ่อหลายคนนะคะหลายหลายหลายช่องที่ไปให้สัมภาษณ์มาก็มีการถามมาตลอดระยะเวลาบอกว่า
พรรคเพื่อชาติเป็นพรรคนอมินีของทักษิณหรือเปล่าเป็นนอมินีของคุณยิ่งลักษณ์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วนะคะในสถานการณ์การเมืองปัจจุบันเดียเชื่อว่าในเรื่องของวัฒกรรมในเรื่องของการเป็นนอมินีเนี่ย
อย่าเพิ่งมาสนใจกันเลยว่าพักไหนเป็นนอมินีใครถูกต้องไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่พรรคเพื่อชาติได้ทำแล้วก็ได้สะท้อนออกมาให้ทุกคนเห็นแล้วว่าพรรคเพื่อชาติคือพรรคของประชาชนจริงๆ
พรรคเพื่อชาติเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
เนื่องจากว่าผู้ก่อตั้งพรรคนะคะรวมถึงท่านหัวหน้าพรรคท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์
รวมทั้งกองเชียร์พรรคทั้งสองท่านนะคะคุณจตุพรและคุณยงยุทธเนี่ยได้มีการมาพูดคุยกัน แล้วก็ได้เล็งเห็นปัญหาว่าปัจจุบันนี้ การเมืองไทยรวมถึงประเทศไทยเนี่ย
ปัญหาหลักที่ฝังในรากลึกลงไปปัจจุบันนี้คือปัญหาของความขัดแย้ง ที่จะต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนให้ไปถึงต้นตอของปัญหาจริง ๆ
เพราะฉะนั้นพักเพื่อชาติถึงเกิดมาเป็นพรรคเพื่อชาติทุกวันนี้ ถามว่าเราเป็นนอมินีของใครไหม
เดียขอตอบเลยว่าเราเป็นแต่ว่าเราเป็นนอมินีของประชาชนอย่างแท้จริง
ค่ะค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะมาที่คุณเช้าค่ะรอง
พรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ประชาธิปัตย์เหนื่อยไหมคะรอบนี้

ประชาธิปัตย์ถูกมองได้หมดเลย
ว่าโดนตัดเสียงโดยพลังประชารัฐ
โดนตัดเสียงโดยพักอนาคตใหม่
อันนี้คือสิ่งที่พักมองตัวเองอย่างนี้ไหมคะ
เพราะว่าการเลือกตั้งยังไม่ได้เกิด
วันที่พี่น้องประชาชนจะตัดสินใจ ว่าจ
มอบความไว้วางใจให้ใครเนี่ย ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา นะครับวันที่พี่น้องประชาชนเข้าคูหา ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยก็ได้ทำหน้าที่นะครับ
อย่างเต็มที่ ในการนำเสนอนโยบายเพื่อที่จะ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
ในจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ซึ่งได้ชูประเด็น ในการหาเสียงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้
นั่นก็คือประเด็นอุดมการประชาธิปไตย ก็คือประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริตนะครับ
แล้วก็พร้อมที่จะชูธงในการที่จะอาสาเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศชาติบ้านเมือง
นั่นก็คือภารกิจหลักนโยบาย แก้จนสร้างคนสร้างชาตินะครับ
นี่คือภารกิจที่หนักและก็เหนื่อยสำหรับ พรรคประชาธิปัตย์ที่พร้อมที่จะออกไปพบปะกับพี่น้องประชาชนเพื่อนำเสนอนโยบาย ค่ะ
เวลาคิดว่าที่นั่งจะอยู่เท่าไหร่เนี่ยเรายังคิดว่าเราได้ที่นั่งเดิมเกือบทั้งหมดไหมคะ
เพราะบางมิตินะบางมิติเช่นบางมิติอาจจะไปสุดชอบลุงตู่ไปเลยไม่ไม่รักพี่มาร์คแล้วอ่า
หรือเอ๊ะอาจจะมีคนรุ่นใหม่ ที่แบบเฮ้ยหรือลองอนาคตใหม่ดีประชาธิปัตย์เคยใช้แล้วอ่าเนื่องจากไปพักมานานแล้วนะคะ
หรือไปตัดกับพรรคลุงกำนันเดี๋ยวรวมพลังประชาชาติไทยอ่า เราคิดไหมว่าอันเนี้ยอุปสรรค
ไม่เป็นอุปสรรคครับ เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าจุดยืนของประชาธิปัตย์เนี่ยครับ เรามีนโยบาย ที่แตกต่างกับพรรคการเมืองที่คุณจอมขวัญได้ยกมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ไม่รู้สึกว่าโดนตัดค่ะ
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ไม่ว่านโยบายต่างๆที่ที่พรรคได้นำเสนอต่อพี่น้องประชาชน และก็จุดยืนและอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับค่ะ
ซึ่งประชาธิปัตย์ของเราก็มีจุดยืนและก็มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ชัดเจน
คุณเชาเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะจุดยืนของประชาธิปัตย์ มันเดี๋ยวนะคือมันมันมีวิธีการหาเสียงตอนนี้หลายแบบมิติหนึ่งที่เขาพยายามจะใช้กันคือจะอยู่ เอาพูดตรงเลยนะ จะอยู่กับเผด็จการหรือไม่อยู่กับเผด็จการ ครับ
เวลาหาเสียงไปหลังจากนี้เตรียมไว้ไหมคะ ถ้าคนถามตอบเลยนะตอบเลยได้ไหม
เพราะฉะนั้นใครที่จะมาร่วมกับประชาธิปัตย์นะครับก็ถ้ามีจุดยืนหรือว่าอุดมการเดียวกัน
นโยบายตรงกันก็สามารถที่จะมาร่วมได้แต่อย่างไรก็ตามจุดยืนของพรรคก็ต้องเน้นนโยบายของพรรคเป็นหลัก ค่ะ
เวลาเราใช้คำว่ามาร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือแน่ใจว่าเสียงเรามาเยอะกว่าพรรคที่ ที่ เราจะไปคุย แน่ แน่นอนแน่นอน แน่นอนครับถ้าถ้าเราได้รับเสียง สนับสนุนจากพี่น้องประชาชนใน
จำนวนที่มากพอที่จะเป็นแก่นำนะครับ ท่านหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ
ก็พูดมาตลอดว่าพร้อมที่จะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
ทีนี้มาถึงตรงนี้นะคะคือฉันไม่ได้เคยพบทั้งสองท่านบนเวทีเท่าไหร่นะคะ
ก็เลยใช้เวลาแต่ละท่านเยอะทีนี้ขอกลับมาตรงกลาง
บรรยากาศการเมืองนะตอนนี้เนี่ยมันถูกรวมเอาประเด็นเรื่องของความมั่นคงเข้ามาด้วยในช่วงสองสามวันนี้นะคะ
จุดยืนของเพื่อชาติ จุดยืนของเพื่อชาติคิดยังไงกับบรรยากาศตอนนี้ที่มันมีประเด็นเอาเรื่องของคำพูดผบทบมา
เอาคำสัมภาษณ์ของท่านประวิทย์มาเอาคำพูดของนายกลุงตู่มา
มันมารวมกันมันมารวมกันแบบนี้จุดยืนเราเนี่ยชัดเจนไหมว่าเอายังไงจะใช้หาเสียงด้วยไหม
แน่นอนว่าพรรคเพื่อชาตินะคะได้มีการประกาศจุดยืนมาตั้งแต่แรกนะคะที่หลายๆคนรู้จักพรรคเรา
เพราะว่าพักเรามีจุดยืนก็คือเป็นเกาะกลางของประชาธิปไตย
พรรคเรายืนยันว่าพรรคเราเนี่ยยังไงก็แล้วแต่พรรคเราจะยืนอยู่บนจุดยืนเนี้ย
เพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนว่าพรรคเพื่อชาติ พร้อมที่จะสนับสนุนและจับมือกับทุกพรรคการเมืองที่อยู่บนหลักการของการเป็นประชาธิปไตย

ก็ถ้าเขาออกตัวมาบอกว่าเขาก็เป็นหนึ่งพรรคที่มีจุดยืนในการเป็นเกาะกลางประชาธิปไตยเหมือนกัน
เราก็ยินดีที่จะร่วมมือกับทุกท่าน
ถ้าสมมุติว่าอะไรที่มันดีเราก็อาจจะมาร่วมกันทำดีส่วนอะไรที่มันไม่ดีเราก็อาจจะมาร่วมกันแก้ไข
ยังไงพักเพื่อชาติเนี่ยแน่นอนถูกมองสมมุติถ้าไทยรักษาชาติไปถึงวันเลือกตั้งได้เนี่ยนะคะ
ก็จะมีไทยรักษาชาติมีเพื่อไทยมีเพื่อชาติอันนี้จับกันอยู่แล้วถูกไหมคะ
ทีนี้ประชาธิปัตย์เนี่ย เมื่อก่อนคนละขั้วเลยเพื่อชาติกับประชาธิปัตย์จะจะอยู่ด้วยกันได้เหรอคะ
จริงแล้วนะคะที่คุณจอมขวัญพูดถึงเรื่องขั้วนู้นขั้วนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนตัวของเดียเองอะนะคะ
มองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหลักการที่แท้จริงของประชาธิปไตยนั่นก็คือความหลากหลายทางความคิด
ความหลากหลายนี่เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ
วันนี้แน่นอนว่าถ้าสมมติว่าทุกคนมีความคิดเห็นตรงกันหมดเลย ความคิดนโยบายทุกอย่างตรงกันหมดเลย คือมันดูมันดูไม่มีสีสันจะจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้
มันมันอาจจะไม่ครอบคลุมทุกมิติเพราะมันไม่สามารถที่จะคนคนนึงหรือว่าหนึ่งพรรคการเมืองนึงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำนโยบายที่ออกมาครอบคลุมทุกอย่างในประเทศนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะ
ก็น่าจะขนานกันนะครับ น่าจะเป็นเส้นขนานกันเพราะว่า ก็ก็ประกาศเป็นจุดยืนชัดเจนมาตลอดนะครับไม่ว่าจะ เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือแกนนำพรรคนะครับ นโยบายคือใครที่จะมาร่วมกับเรานโยบายต้องไปด้วยกัน และก็จุดยืนในอุดมการณ์ประชาธิปไตย ก็คำตอบคือไม่ได้ อ่าค่ะ ค่ะอ่า ต้องไปด้วยกันด้วยนั่นก็ คือหลักการประชาชนเป็นใหญ่ อ่า
เพราะฉะนั้น อดีตที่ผ่านมานะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะตัดสินได้ ว่าพรรคการเมืองไหน สามารถที่จะไปด้วยกันได้ พรรคการเมืองไหนที่มีอุดมการณ์เดียวกันแล้วก็ไปกันได้ ผมว่าประชาชนนะครับจะเป็นคนตัดสินในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนานี้ ค่ะ ประชาธิปัตย์อยู่กับพลังประชารัฐถูกไหมคะ ก็ไม่เชิงครับถ้า หลังจากที่มีการเลือกตั้งแล้วประ
ชนให้ความไว้วางใจพรรคไหนให้ความไว้ประชาธิปไตยให้ความไว้วางใจประชาธิปัตย์นะครับแน่นอนว่าประชาธิปัตย์ก็จะพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แต่พรรคที่จะมาร่วมเนี่ยครับ อย่างที่ผมเรียนไว้แล้วว่าต้องเป็นพรรคที่สามารถที่จะ นำนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ ที่เราได้ค่ะ นำเสนอต่อพี่น้องประชาชน ไปใช้ ในการบริหารบ้านเมืองได้ ในการ บริหารประเทศอืม

ณวันนี้นะครับเราก็คงถ้าเราประเมินว่าเราจะจับมือกับใครเนี่ยก็เป็นการดูถูกประชาชนเพราะว่าประชาชนยังไม่ได้ตัดสินเลยครับว่าว่าวันที่๒๔เนี่ยเขาจะมอบความไว้วางใจให้กับใครนะครับผมเชื่อว่าหลังจากวันที่๒๔หลังจากที่มีการเลือกตั้งปิดหีบนับคะแนนแล้วถึงจะสามารถพูดได้ว่าว่าใครจะมาร่วมกับ
เรา เขารู้ก่อนไม่ได้เหรอคะเขารู้ก่อนไม่ได้เหรอคะ มันรู้ก่อนเหมือนที่ผมบอกครับ ว่าว่าหมายถึงว่าประชาชนรู้ก่อนใช่ไหมว่าพรรคที่เราจะเลือกอ่าต่างๆเนี่ย ใครจะกับใครนะ เพราะว่าบริบท ของ การเลือกตั้งรอบนี้มันมันเป็นสไตล์นี้นะคะอ่า ก็ ถ้าถ้าครับครับ ก็ถ้าประชาถ้าประ
พี่น้องประชาชนมอบความไว้วางใจให้ประชาธิปัตย์นะครับ ในจำนวนคะแนนเสียงที่มาก พร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็ประชาธิปัตย์ก็พร้อม
แล้วก็ถ้าพรรคการเมืองไหน ต้องการที่จะมาร่วมกับเรา ก็ต้องมีการตรวจสอบดูกันว่าแนวนโยบายไปด้วยกันได้ไหม นะครับอุดมการณ์ทางประชาธิปไตยก็สำคัญที่สุด ว่าสามารถที่จะเป็นจุดยืนเดียวกันได้ไหม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พรรคเพื่อชาติค่ะเอาจริงๆ แล้วเอาถามจริงเลยคือในในสองสามพรรคที่จับกันอยู่เนี่ยนะคะ คือยังไงก็ไม่ร่วมกับประชาธิปัตย์ถูกไหมคะ ค่ะ ค่ะ
คือเอาจริงๆนะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ทางคุณเชาได้บอกว่า
ว่าในเรื่องของที่ประชาชนจะไว้ใจเลือกหรือไม่ไว้ใจเลือก
แต่จริงแล้วนะคะในส่วนตัวของเดียกลับมองว่า
การที่พรรคการเมืองนะคะมีจุดยืนชัดเจนตั้งแต่เริ่มแรกที่ยังไม่เลือกตั้ง
เนี่ยเดียเชื่อว่าอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญเป็นหัวใจหลักที่จะทำให้ประชาชนเนี่ย
สามารถเลือกตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าว่าทุกวันนี้เขาอยากจะเลือกใคร
ให้เข้ามาทำงานบริหารประเทศต่อไปในอนาคตที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไป

แปลว่าเพื่อชาติพูดได้ง่ายมากเลยว่าจะไม่ร่วมกับใคร
คืออาจจะไม่ได้บอกว่าร่วมกับใครแต่พูดได้ง่ายมากเลยตอนหาเสียงว่าจะไม่ร่วมกับใคร

อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ย้อนคำถามที่คุณจอมขวัญได้ถามบอกว่า
พรรคเพื่อชาติทสชแล้วก็เพื่อชาติ อันนี้คือร่วมกันไหมถูกต้องไหมคะ
อย่างที่บอกว่าพักเพื่อชาติมีจุดยืนตั้งแต่แรกว่าพรรคเราเป็นพรรคเกาะกลางของประชาธิปไตย
ที่จะให้ทุกคนที่สามารถมีอุดมการมีความคิดที่อยากจะ
วันนี้คุณเห็นปัญหาของประเทศแล้วว่าปัญหาของประเทศมันมีความขัดแย้งมากขนาดไหน
แล้วคุณอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาพัฒนาประเทศชาติ
ให้ประเทศไทยมันสามารถเดินต่อไปได้ยังไงเนี่ย
ถ้าคุณมีอุดมการมีความคิดที่อยากจะอาสาเสียสละตัวเอง
เพื่อที่มาอุทิศตนให้ประเทศชาติจริงๆบนหลักการประชาธิปไตยเท่านั้น
ขอย้ำคุณก็สามารถมาร่วมพูดคุยกับเราได้
เราพร้อมที่จะเปิดโอกาสทุกคนมาพูดคุยกับเราได้
ใครที่มีอุดมการเดียวกันอย่างที่บอกไป
พักเพื่อชาติประเมินไหมคะว่าหลังเลือกตั้งในสภา
คือมันน่าจะเกิดมันน่าจะเกิดระยะเวลาในการ
จะจับจัดตั้งรัฐบาลกันนัวกันพอสมควร
แต่เรื่องการเลือกนายกอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะ
ทีนี้เวลาจะจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลเพื่อชาติเตรียมไว้ไหมคะ เรายังไงดีนะ

จริงแล้วพักเพื่อชาติเราไม่ได้คาดหวังว่า
เราจะได้ที่นั่งในสภาเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น โอกาสของพรรคเพื่อชาติ
ว่าประชาชนจะลงคะแนนเสียงเลือกเรา
ให้มีโอกาสไปนั่งในสภาได้มากน้อยแค่ไหน
จำนวนที่นั่งเท่าไหร่ค่ะอันนี้คือเป็นหัวใจหลัก
แต่ว่าจริงแล้วพักเพื่อชาติถามว่ามีความพร้อม
ในการที่อยากจะเข้าไปนั่งในสภา
เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติบ้านเมืองไหม
ขอตอบว่าพร้อมแล้วก็พร้อมมาก
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะ

สิ่งที่มันมันอาจจะนึกไม่ถึงอย่างน้อยก็ในช่วงที่
แบบเราพอจะคุ้นชินกับการเมืองก็คือว่า

ใครที่มาเป็นอันดับหนึ่งเขาก็จะได้คุย
เพื่อจะไปชวนมาจัดตั้งรัฐบาลกันก่อน
แต่ว่ารอบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเท่าที่ถามคนในวงการนะ
มันน่าจะออกมาเป็นภาพแรกคือเลือกนายก
แต่ประเด็นก็คือว่าเลือกนายกมีสว
เพราะฉะนั้นการเลือกนายกเนี่ยเรื่องหนึ่งนะคะ
ไม่ได้แปลว่าเลือกนายกกันเสร็จแล้วเสียงทั้งหมดเนี่ย
จะจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะไม่รู้ว่าจะเข้ามากี่ที่นั่ง
คำถามคือจุดยืนของคุณในการโหวตนายก
กับจุดยืนของคุณในการจัดตั้งรัฐบาล

ว่าคุณเข้าไปคุณจะทำอะไรกันในสภาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ต้องประเมินสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสภา

เพราะว่าเราไม่คุ้นชินเลยกับการเลือกนายก
แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลที่อาจจะไม่ได้ไปทางเดียวกันนะคะ
เพราะว่าเราจะมีเสียงสวอีกสองร้อยห้าสิบคนที่จะโหวตเลือกนายก
แต่ว่าจะไม่ได้มีส่วนในการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าไม่รู้นะคะไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเป็นเสียงข้างมากข้างน้อย
แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยอย่างน้อยต้องเกินครึ่งของจำนวนสอสอ

ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยพอที่นั่งมันออกมาเสร็จแล้ว
พักที่ชนะส่วนใหญ่ก็จะไปจับก่อนนะ
ก็จะมีอำนาจในการต่อรองกับพักที่มีขนาดย่อมลงมาใช่ไหมคะ
แล้วจากนั้นพอจับคั่วกันได้แล้วเสร็จแล้ว

แต่ทีนี้รอบนี้คุณเช้าค่ะ

เอ๊ะความ ความหลากหลายในพรรคแต่ละพรรคอ่า
จะโหวตสวนพักตัวเองหรือเปล่า
อประชาธิปัตย์เป็นพรรคแรก

สอสอในพักเนี่ยจะไปทางเดียวกันไหมคะ?

เพราะว่าผมว่าคุณจอมขวัญอาจจะคิดว่า
ตอนที่มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคใช่ไหมครับแล้วก็มีการแข่งขันกันภายในพรรค
อันนี้เป็นเป็นระบอบประชาธิปไตยภายในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ซึ่งสวยงามมาก
แล้วหลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยครับความขัดแย้งทั้งหมด ก็ไม่มี
ต่างคนก็ต่างร่วมทำงานให้กับพรรคนะครับ ความขัดแย้งไม่มีแล้ว
ประเด็นที่ที่จะเป็นห่วงกันว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้ว
จะมีการแยกตัวไปโหวตให้กับพักการเมืองอื่นใช่ไหมครับ

หลังจากที่มีการเลือกตั้งเสร็จแล้ว นะครับ
ก็ทุกคนก็กลับมาทำงานให้กับพรรคนะครับ
ช่วยกันรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายฝ่ายไหนนะครับ

หรือว่าฝ่ายของหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์นะครับ ค่ะ

นี่คือความเป็นประชาธิปไตยของพรรคประชาธิปัตย์ครับ
คือคนเขาก็มองได้ว่าสั่งซ้ายหันขวาหันกันอยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่ไหมว่าเอายังไง จริงแล้วอะค่ะเราก็ไปห้ามความคิดของคน
อื่นไม่ได้นะคะแต่ว่าในนามวันนี้เดียมาในนามของเป็นตัวแทนของ
พรรคเพื่อชาติ ตั้งแต่วันแรกที่เดียอยู่พรรคเพื่อชาติมาจนถึงวันนี้
นะคะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าพรรคเพื่อชาติเนี่ย อย่างที่บอกว่าเป็นพรรคที่
ก่อตั้งมา จาก ประชาชนจริงๆถ้าถามวันนี้มีคนหลายคนถามมาว่าพรรค
เราเป็นนอมินีของพรรคอื่นๆไหม ให้มาดูที่ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ
อย่างนโยบายของพรรคเพื่อชาตินะคะแต่ละนโยบายที่ออกมา เก้า ข้อที่ได้เปิด
เผยมาเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็จะเห็นได้ว่าพรรคเพื่อชาติเนี่ยมี
นโยบายที่แตกต่างจากพักเพื่ออื่นที่เขามองว่าเราเป็นนอมินีกัน
ที่ทำพักมาจนถึงวันนี้ว่าเราเป็นพักเกาะกลางประชาธิปไตย
พร้อมร่วมพูดคุยกับทุกฝ่ายได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก
คนจะมองว่าพักเพื่อชาติอาจจะเป็นนอมินีของคนนั้นคนนี้
ถ้าอย่างนั้นมันก็ย้อนอาจจะย้อนกลับไปได้
งั้นเดียก็พูดได้สิคะว่าปัจจุบันนี้
งั้นพรรคพลังประชารัฐหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์เอง
คุณเป็นนอมินีของทหารหรือเปล่า
คือจริงแล้วค่ะทุกคนมันคิดเหมือนกันได้หมดอะ
ถูกต้องไหมคะคือเราต้องมองข้ามเรื่องเหล่านี้ไปได้แล้วอะค่ะ
วัฒกรรมของการเป็นนอมินีใครหรืออะไรต่างที่เกิดขึ้นนะคะ
คือวันนี้มันไม่มีแล้วเรามาโฟกัสกันที่จุดอื่น

ประชาธิปัตย์มีจุดยืนต่อบทบาททหารในการเมืองยังไงคะ
บทบาททหารในทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
จุดยืนก็คือเห็นว่ากองทัพนะครับก็ต้องอยู่ภายใต้การการบริหารของรัฐบาลนะครับ
กองทัพก็ต้องฟังรัฐบาล นี่คือจุดยืนนะครับ
ที่ประชาธิปัตย์ก็เคยเคยเคยบริหารกระทรวงกลาโหมมาแล้วนะครับ
ก็สามารถที่จะควบคุมกองทัพได้ให้อยู่ในระบบประชาธิปไตย
แต่ในอดีตค่ะอนาคตเนี่ยคิดว่าบทบาทกองทัพ
ประชาธิบัติจะมีจุดยืนต่อการแสดงความเห็นต่อบทบาทกองทัพยังไงคะ?

ทหารก็ต้องต้องอยู่ในกรอบ ตามการเมืองของประเทศไทย
นั่นก็คือต้องอยู่ในกรอบของประชาธิปไตย
ทหารเข้ามายุ่งกับการเมืองได้แค่ไหนคะ
ยุ่งกับการเมืองได้แค่ไหน ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ

ในยุคที่หัวหน้าอภิษฎเป็นรัฐบาลเป็นนายกนะครับ ค่ะ
แล้วก็พรรคของเราก็ คุมกระทรวงกลาโหมนะครับ
เราก็สามารถที่จะบริหารกองทัพได้อย่างมีประสิทธิ
ประชาธิบัตินี่จะเสนอยังไงกับงบเรื่องความมั่นคงบ้างคะ

ผมว่าการบริหารจัดการเนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับงบเนี่ย
ผมว่าเป็นให้การเมืองนะครับ
ให้การเมืองสามารถบริหารจัดการอยู่ได้อยู่แล้ว
เป็นการใช้นโยบายนะครับในการจัดการบริหาร
ส่วนเรื่องประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องการตัดงบทหารเนี่ย
ผมว่าประเด็นนี้เป็นการจุดประเด็นขึ้นมาให้เป็นกระแส
แล้วก็เป็นการสร้างความขัดแย้งมากกว่าเป็นประเด็นทางการเมืองมากกว่า
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย
หรือประเด็นที่มองไปเป็นมิติอื่น
แล้วประชาธิบัติจริงแล้วมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกลาโหม
เกี่ยวข้องกับงบทหารไหมคะ
จะเพิ่มจะลดบริหารแบบไหนโยกยังไง

นโยบายของประชาธิปัตย์ก็มีนโยบายมาโดยตลอดว่า
กองทัพเนี่ยต้องปรับลดขนาดให้มีความกระทัดรัด
แต่ก็ต้องมีประสิทธิภาพสูงสุด ในการ บริหารจัดการ
ดิฉันลองจำเอาที่เขาแบบหาเสียงกันตอนนี้มาถาม

งบทหารประชาธิปัตย์ลดไหมคะ?

การลดหรือไม่ลดเนี่ยครับมันก็ต้องอยู่กับสถานการณ์
สถานการณ์ที่ ที่เป็นอยู่ในขณะนั้นว่าสมควรจะลดหรือไม่ลดค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์ในข้างหน้าเนี่ยครับ
เราก็ไม่รู้ว่าประเทศของเราจะเจอกับสถานการณ์อะไรบ้าง
ที่จำเป็นจะต้องใช้กำลังทหารในการเข้าไปบริหารจัดการ

เอาล่ะพักดูจะมีขนาดย่อมจุดยืนเรื่องของงบทหาร
หาเสียงยังไงคะเรื่องงบทหารลดไม่ลดหรืออย่าไปยุ่งกับเขาหรือเอาไงคะ
จริงๆแล้วนะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วเดียเคยออกมาให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้
เดียเรียกได้ว่าแทบจะเป็นพรรคแรกๆเลย เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เดียอาจจะเป็นโฆษกที่ยังไม่มีใครรู้จัก

ใช่ค่ะ คือพรรคเพื่อชาติก็มีนโยบายที่จะลด
ต้องขอย้ำนะคะว่าเราจะลดเราไม่ได้หมายความว่าเราตัดงบประมาณ
เพราะว่าทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่ว่าประเทศไทยเนี่ย
ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันน้อยมากนะคะที่จะเกิดความเสี่ยง
ในเรื่องของการเกิดสงครามระหว่างประเทศเพื่อนบ้านถูกต้องไหมคะ
และอีกอย่างคือปัจจุบันนี้นวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีก็ก้าวล้ำไปไกลมากแล้ว
ในอนาคตเนี่ยที่เราบอกว่าเราจะต้อง ลดงบประมาณของเอ่อกองทัพเนี่ย
เพื่อที่เราจะได้นำรายได้เอ่อขอโทษค่ะ เพื่อที่เราจะได้นำงบประมาณที่เราลดไปเนี่ย
เพื่อที่จะไปใช้กับส่วนอื่นที่เรามองว่ามันมีความจำเป็นมากกว่า
แต่ยังอยู่ในส่วนของทหารไหมคะหรือว่าเอาไปใช้อย่างอื่นเลย
เอาอาจอาจจะไปใช้อย่างอื่นเพราะว่าอย่างที่บอกคุณจอมขวัญไปบอกว่า
งบประมาณทหารตอนนี้ค่ะของกองทัพเนี่ยมันมีมากล้นเหลือเฟือแบบว่าเกินที่เอ่อเอาง่ายๆว่า ทหารเนี่ย
หน่วยงานของกองทัพเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งหน่วยงานราชการถูกต้องไหมคะ
ที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาล ดังนั้นเนี่ยหน่วยงานราชการคุณจะเป็นกองทัพ
หรือว่าคุณจะเป็นหน่วยงานราชการอื่นคุณก็คือเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยกองทัพของประเทศไทยเนี่ยคุณจอมขวัญต้องทราบว่า
ได้มีงบประมาณจัดสรรไปส่วนนี้เนี่ย มากเหลือล้นเกินกว่าหน่วยงานราชการอื่นในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นเพื่อชาติเนี่ยถ้ามีโอกาสก็คือลดเรียนสรุปความถูกนะคะ ลดนะคะ ถูกต้อง
ทีนี้มาที่คุณชาวเขาพูดกันเยอะเลยประชาธิปัตย์ตกลงเสนอ เลิกเกณฑ์ทหารถูกไหมคะ?
ถูกต้องครับ อ่าอันนี้พูดได้เต็มปาก
ครับแล้วก็มีนโยบายในการปรับลดกองทัพให้มีประสิทธิภาพเหมือนที่ผมเคยเคยเรียนไว้
คือตัดไขมันใช่ไหมความหมายคืออย่างนั้น
คือปรับให้มันเล็กมีขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ว่าต้องมีประสิทธิภาพ

เราไม่ได้มีนโยบายนี้นะคะ
ทีนี้เรื่องเห็นเขาพูดถึงเรื่องจำนวนในพลด้วย
ประชาธิบัตย์คิดไงเรื่องจำนวนในพลในเมืองไทยคะ?
คือก็เหมือนที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่า
ต้องมีการปรับลดขนาดของกองทัพ
ขนาดของกองทัพเนี่ยครับก็มันก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับจำนวนนายพลด้วย

แปลว่าลดเดี๋ยวฉันสรุปคำตอบตรงนี้ลด ลดไม่
แต่ว่านโยบายมีแน่นอนในการที่จะทำกองทัพให้มีขนาดเล็ก
และก็กระทัดรัดนะครับในการปรับลดขนาดของกองทัพเนี่ยครับ
ประชาธิบัติมีนโยบายมีจุดยืนในตรงนี้

ในเรื่องนี้เราไม่ได้มีการพูดถึงนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกคุณจอมขวัญไปเมื่อสักครู่นี้ว่า
เพื่อที่อาจจะสิบหรือสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อที่นำงบประมาณส่วนนี้ค่ะ
เขามีความจำเป็นที่จะต้องที่จะต้องใช้

แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้เห็นคุณค่า
หรือว่าไม่ได้เห็นศักยภาพของทหารอาชีพ
ปัจจุบันเขาเป็นรั้วของชาติ
เราก็ยังเทิดทูลแล้วก็เคารพในความดีความชอบ
ในทุกอย่างที่เป็นคุณอุปการณ์ของของทหารอาชีพนะคะ
เพราะฉะนั้นส่วนที่ลดงบไป

บริหารงบใช่ไหมคะความหมายคือบริหารงบถูกต้อง

คือเพื่อชาติเนี่ยมีการพูดถึงไหมคะ
ว่ามันจะต้องชัดเจนแค่ไหน
สำหรับบทบาททหารในการเมืองไทย
คือชัดเจนไหมว่าสิ่งที่เพื่อชาติมอง
ตอนนี้มองทหารในการเมืองไทยอย่างไร
จริงๆแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้
ว่าทหารเนี่ยหรือว่ากองทัพเนี่ย

อยู่ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาล

การที่ทหารเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศ
อันนี้ในส่วนตัวของดิฉันเองดิฉันไม่เห็นด้วย
เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่า
ก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ารายได้ของกองทัพ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
เงินสวัสดิการต่างๆของปัจจุบันนี้นะคะ
ล้วนแล้วแต่เป็นภาษีที่มาจากประชาชนทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบางพรรคการเมืองที่ออกมาบอกว่า
การที่ทหารเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในพักการเมืองเนี่ย
ก็คือเขามีสิทธิ์เพราะว่าเขาเป็นประชาชนเหมือนกัน
แต่ว่ากลับกลายเป็นในส่วนตัวของดิฉันเอง

อย่างยกตัวอย่างพักที่มีการเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย

ที่สำคัญคือท่านมีมาตรา สี่สิบสี่ อยู่ในมือ
ที่สามารถทำอะไรในประเทศนี้ก็ได้
ดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่ท่านเนี่ยได้มารับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

เรื่องนี้ได้เห็นว่าเป็นการที่เอาเปรียบพรรคการเมืองอื่นๆ

ที่พูดมาทั้งหมดข้อเรียกร้องของเพื่อชาติ
คือพุ่งไปที่ตัวพลเอกประยุทธ์
หรือว่ายังไงคะหรือแก้รัฐธรรมนูลหรือยังไง
ถ้ารูปธรรมคือต้องการเรียกร้องอะไรตอนนี้คะ

ต้องการเรียกร้องให้ทุกอย่างเป็นไปตามคันลอง
แล้วก็เป็นไปตามความชอบทำ

สักครู่ค่ะประชาธิปัตย์สักครู่ค่ะ

เห็นช่วงเนี่ยวันนี้ด้วยซ้ำไปมั้ง
ที่หัวหน้าพักออกมาพูดถึงพลเอกประยุทธ์นะคะ
แต่จริงก็คงได้พูดทุกวันเพราะคนถาม
การเรียกร้องผลเอกประยุทธ์ของประชาธิปัตย์คืออะไรคะตอนนี้?

ผมว่าอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์นะครับ
น่าจะรู้ดีว่าว่าพลเอกประยุทธ์ดำรงฐานะอยู่ในฐานะไหน
แล้วก็สมควรที่จะวางตัวอย่างไร
สำหรับสนามเลือกตั้ง นะครับ

ก็นำไปพูดกันนะครับในประเด็นนี้ว่า
พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคอสช.

มันก็สามารถที่จะไปสร้างความได้เปรียบได้
ให้เปรียบได้เปรียบกับพรรคการเมืองต่างได้

ที่พลเอกประยุทธ์ต้องแสดงจุดยืน
ต่อพี่น้องประชาชนให้ชัดเจนนะครับ

ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลนะครับ
ต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองจริง

การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ความเป็นธรรมความชอบธรรมทั้งหลายนะครับ

แล้วก็จะนำพาไปสู่ความขัดแย้งต่างๆด้วย ค่ะ

แต่ว่าจำเป็นต้องถามขอคำถามสุดท้ายของแต่ละท่าน
สั้นคือนะตอนนี้ข้อเรียกร้อง
ของประชาธิปัตย์ต่อรัฐบาลตอนนี้คืออะไรคะ?
ผมอยากให้รัฐบาลนะครับมา วางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้ง
สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่า เป็นที่แน่ชัดนะครับว่า
รัฐบาลกับพรรคการเมือง พรรคพลังประชารัฐนะครับซึ่ง
ซึ่งเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็เหมือนกับพรรคเดียวกันแล้วตอนนี้ เหมือนคนคนเดียวกันกลุ่มกลุ่ม เดียวกัน ค่ะ ค่ะ
แต่หมวกอีกใบก็คือพลเอกประยุทธ์ยังสวมหมวกเป็นนายกรัฐมนตรี
หรือของหน่วยงานต่างๆภายใต้บังคับบัญชา สำคัญที่สุด
สำหรับการที่จะเป็นผลได้ผลเสียต่อการเลือกตั้ง

ในเรื่องนี้และก็ต้องแถลงให้ประชาชนทราบ

ข้อเรียกร้องต่อตัวพลเอกประยุทธ์เพราะว่าเห็นก็หยิบขึ้นมาพูดอยู่เรื่อย

ค่ะ แน่นอนนะคะว่าในนามพรรคเพื่อชาตินะคะ
หรือว่าเราจะเรียกได้ว่าประชาชนทุกคนคนไทยตอนนี้นะคะ
ทุกคนย่อมที่อยากจะได้ผู้นำที่ดี ผู้นำที่มาปกครองประเทศจริงๆ
ซึ่งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นกันชัดเจนแล้วแหละนะคะ
ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยบ้าง
และที่สำคัญคือวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์ก็ถือว่า
เป็นคนที่ได้เปรียบพักการเมืองอื่น
ที่ท่านยังสวมหมวกของหัวหน้าคอสชแล้วก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านอยากจะมาลงเล่นการเมืองจริงๆเนี่ย
ก็อยากจะขอให้ท่านทำตามกฎกติกาตามคำลองที่ชอบทำนะคะ
เพื่อให้ทุกภาคการเมืองได้มีความเป็นธรรม
และที่สำคัญก็คือดิฉันยังขอย้ำว่าพรรคเพื่อชาติยังให้เกียรตินะคะ
แล้วก็ยังเห็นความสำคัญของทหารอาชีพ
เรายังให้ความสำคัญกับเขาแล้วก็ยังจะสนับสนุนต่อไป
แต่ว่าเราจะไม่เห็นด้วยกับทหารที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองในทุกกรณี
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการนะคะแล้วก็
แน่นอนค่ะถามตรงก็ยังเป็นอีกหนึ่งรายการนะคะที่ยังรอรับคำตอบ
ของพรรคพลังประชารัฐเพื่อมาตอบคำถามของประชาชนอยู่นะคะ
แม่วันนี้พูดถึงท่านเยอะค่ะอยากให้ท่านมาตอบด้วยตัวเองค่ะ
หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ